คดีไอซ์หีบเหล็กนี่คือกลายเป็นฉายา
ของนายอภิชัยองค์วิสิต
เพราะเขาถูกจับกลุ่มนะครับหลังจากที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้นที่บ้านพัก
แล้วก็ไปดูสวนโดยรอบปรากฏว่าไปพบศพของนางสาวกิ๊กจริง
นายไอซ์ก็สารภาพนะฮะว่ากักขังนางสาวกิ๊ก
เพราะว่าก่อนหน้านี้ชอบพอแต่ว่านางสาวกิ๊กจะหนี

พอนางสาวกิ๊กตายก็เอาไปฝังไว้ที่สวนในบ้านเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่พยายามที่จะไปค้นศพอีก
ว่าในบริเวณพื้นที่รอบบ้านของนายไอซ์เนี่ย
ยังมีศพผู้หญิงคนไหนถูกฝังอยู่อีกหรือเปล่า

หรือว่าจมอยู่ในบ่อน้ำในสวนโดยรอบของบ้านในไอซ์
ที่บ้านพักซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดหรือเปล่า
และมีพยานให้การว่ามีผู้หญิงสาวสองคนหายตัวไป
เชื่อว่าน่าจะถูกฝังไว้แถวนี้นะครับ
จากการค้นหาในวันนี้คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคุณ
ก็ประสานชุดประดาน้ำ
เจ้าหน้าที่ตำรวจของบชนนะประสานชุดประดาน้ำ
ลงค้นหาเพื่อจะเจอ
มีใครเสียชีวิตภายในบ่อน้ำใกล้บ้านของนายอภิชัยอีกหรือไม่

เคยฟังนายพิชัยเล่าว่ามีศพอยู่ในน้ำ

แล้วคุณคิดดูว่าเจ้าหน้าที่สามารถค้นหาชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์
คล้ายกับซี่โครงอยู่ในน้ำได้หลายชิ้น

หลังจากนั้นนักประดาน้ำก็ลงค้นหาชิ้นส่วนอื่นอย่างต่อเนื่อง
คาดว่าอาจจะพบในบริเวณดังกล่าว
เรื่องต้นพบว่าอาจจะมีร่างผู้เสียชีวิตถูกทับด้วยโครงเหล็กขนาดใหญ่
ซึ่งมีผ้าห่อศพอีกชั้นแล้วมัดกับดัมเบลเพื่อถ่วงน้ำ
อกจากนี้ยังเจอชุดแสกของผู้หญิงอยู่ด้วย
ที่มาที่ไปของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ต้องไปตรวจสอบ

เพราะอะไรรู้ไหมคุณ รอบบ้านของนายไอซ์เพราะอะไรรู้ไหมคุณ
คือมีนายเอ็มซึ่งถูกกันตัวเป็นพยาน
เคยเป็นเพื่อนของนายไอซ์ตอนนี้เป็นพยานนะ
ให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่าเมื่อประมาณปีหกศูนย์
แต่ก็สั่งให้นายเอ็มลงไปดำน้ำในบ่อดูซิ
ถ้าหากพบศพให้มารับเงินที่ตัวเขาเอง

นายเอ็มก็ลงไปงม
ในบ่อน้ำพบเป็นกระโหลกศีรษะจริง
ก็นำขึ้นมาให้ในไอซ์ดูเพื่อที่จะรับเงิน ห้าพัน บาท
เนี่ยวันนี้นายเอ็มมาชี้จุดด้วยนะ
แต่ในตอนนั้นนะนายไอซ์กลับยิงปืนใส่นายเอ็ม
อ้าวไหนว่าจะให้ห้าพันบาทยิงปืนใส่อีก
ก็เลยต้องวิ่งหนีครับเอาชีวิตรอด
และไม่เคยกลับมาที่บ้านนายไอซ์อีกเลย
กระทั่งมีข่าวการจับกลุ่มนายไอซ์
นายเอ็มจึงเข้ามาเป็นพยานให้ข้อมูลกับตำรวจ
นำมาสู่การดำน้ำค้นหาหลักฐานในครั้งนี้

จากนั้นได้ค้นหารอบบ้านพักจนพบศพนางสาวกิ๊กอายุ ยี่สิบสอง ปี
ถูกใส่ถุงฝังดินไว้ข้างบ้านก็นำตัวนายไอซ์มาสอบสวน
นายไอซ์สารภาพว่านำตัวนางสาวกิ๊กขังในหีบเหล็ก

ขณะที่นายไอซ์ถูกฝากขังในเรือนจำเรียบร้อยแล้ว
แต่โดยรอบบ้านของนายไอซ์เนี่ยตำรวจยังต้องทำหน้าที่อยู่นะ

หรือในบ่อน้ำที่วันนี้ไปเจอโครงกระดูกคล้ายกับกระดูกซี่โครง

ว่าจะมีร่างมีกระดูกของมนุษย์กี่ร่าง

เคยเห็นผู้หญิงเข้าไปสองคนแล้วไม่เห็นเขาออกมา